ส่วนเหตุการณ์นี้ตีกันจริงไม่ใช่ตีเล่น
แต่ตีไปด้วยเต้นไปด้วยเพราะว่าตีกันหน้าเวทีคอนเสิร์ตนะคะ
เล่าย้อนนิดเดียวคือที่มุกดาหารนะคะอำเภอดงหลวงเขาจัดคอนเสิร์ต
เปิดเมืองเที่ยวฤดูหนาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
คุณผู้ชมดูนะคะตีไปด้วยเต้นไปด้วยจริงจริงครับ
ตีกันเสร็จเอาเต้นต่อเต้นเสร็จตีกันต่อ
กลุ่มแบบนี้ค่ะเขากำลังหมอลำกันบนเวทีสนุกสนานนะคะ
คืองานนี้มีตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมไปจนถึง สอง มกราคม
แต่คลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะคือห้าทุ่มคืนวันที่ยี่สิบหกธันวาคม

แต่เหตุการณ์นี้ยังดีว่าไม่มีใครมีอาวุธ
ยังดีที่ว่าไม่มีใครบาดเจ็บหนักแล้วก็ไม่มีใครโดนลูกหลง
แต่มันตีไปเต้นไปจริงจริงนะคะเนี่ยดูสิ
ทีนี้ทีมข่าวของเราตามให้ต่อเพราะเป็นห่วงคนในพื้นที่พ่อค้าแม่ค้า
ว่าเอ๊ะตีกันแบบนี้แล้วงานจะจัดต่อหรือเปล่าเขาจะยกเลิกการจัดงานหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราไปสำรวจดูนะคะรอบงานคอนเสิร์ตพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของเนี่ย
เขาก็ยังขายกันตามปกติมันไม่มีจุดไหนที่ได้รับความเสียหาย
จากการตีกันตามคลิปภาพเมื่อสักครู่แต่พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของกันอยู่
เขาบอกว่าไอ้คืนวันที่เกิดเรื่องตีกันเนี่ยนะบนเวทีมีศิลปินหมอลำอย่าง
จินน้อยแสงดาวมาทำการแสดงคนเลยเยอะมากวัยรุ่นจากหลายพื้นที่
สามร้อยกว่าคนนะคะคอนเสิร์ตกำลังสนุกมาก
พ่อค้าคนนี้บอกว่าวัยรุ่นเขาอาจจะเต้นกันมันเกินไปหน่อย
แล้วมันไปกระทบกระทั่งกัน อาจจะมองหน้ากันเขม่นกันเต้นมันกันไปหน่อย
ตายแล้วเลยชุนละมุนชกต่อยกันค่ะ เต้นมันก็ไม่ได้
นั่นน่ะสิคะแต่ไม่น่าเต้นแล้วอาจจะไปโดนไปแบบ
แขนขาไปโดนอะไรหรือเปล่า ยกแข้งยกขาอะไรแบบนี้ค่ะ
คือคอนเสิร์ตนี้เจ้าของงานเขาเข้มงวดมาก
เขาตรวจอาวุธทุกคนที่เข้างาน
ที่ตีกันในคลิปก็เลยไม่ได้มีใครมีอาวุธนะคะครับ

แล้วเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาระงับเหตุจับกลุ่มที่ทะเลาะ
แยกออกจากกันแล้วก็เชิญออกจากงานค่ะ

ยังไม่ได้มีการดำเนินคดีกับใคร

เขาใช้วิธีการนี้น่าสนใจเหมือนกันนะคะ

เอาป้ายไปติด ป้ายที่เอาไปติดเขียนว่า
ไม่มีตังค์อย่าห้าว ห้ามทะเลาะวิวาสในงาน
เราใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดทางอาญาคือดำเนินคดีปรับหนึ่งแสนบาทต่อคน
ใครตีกันปรับหนึ่งแสนบาทต่อคนดังนั้นไม่มีตังค์อย่าห้าวค่ะ ห้าวเลยนะ
นี่ไงคะทีนี้แม่ค้าที่ขายของอยู่ในงานเขาบอกว่าครับ
การขึ้นป้ายแบบนี้ ก็ไม่ได้แบบหมายความว่าวัยรุ่นมันจะไม่ตีกันนะ
วัยรุ่นมันก็คือวัยรุ่นถ้ามันจะตีกันปรับหนักแค่ไหนก็จะตีหรือเปล่า
อันนี้แม่ค้าเขาตั้งข้อสังเกตนะเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้เดี๋ยวลองฟังเสียงดูค่ะ มันปรามไม่ได้หรอกเรื่องนี้ มันปรามไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมันอยู่กับนิสัยวัยรุ่น
แต่อย่างน้อยก็ยังดีนะคะที่จะมีมาตรการขั้นเด็ดขาดแบบนี้

ดีควรจะกลัวคนละแสนนะไม่ได้น้อยนะ
แล้วต้องทำด้วยนะถ้าตีกันอีกก็ต้องเอาจริงนะใช่ไหม
เด็กมันไม่มีตังค์หรอกก็ต้องไปไล่เอากับพ่อแม่ผู้ปกครอง

ใช่ไหมคำถามคือก่อนมันจะเข้างานมันได้อ่านป้ายนี้กันหรือเปล่า
พวกนี้บางทีมันก็มันก็ไม่ได้ดูอะไร
ตั้งใจจะเข้าไปแล้วก็รอมีเรื่องกันอย่างเดียวอะ